ดูที่เรื่องของ การกำจัดขยะกันบ้างครับ
หน้านี้เราก็มีเรื่องของธนาคารขยะ

ใช่ค่ะก็จะต้องทำก่อนก่อนที่จะทิ้งขยะเพื่อความสะดวกนะคะ
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะหมู่บ้านน้ำคำ
ในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ

ทำให้ปัญหาขยะล้นหายไปแล้วตอนนี้

ใช่ค่ะไปกันที่ธนาคารขยะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
หมู่บ้านน้ำคำหมู่ที่แปดตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เคยประสบปัญหากับขยะล้นหมู่บ้าน
ก็เลยมีการบริหารจัดการกันใหม่ค่ะ
กลายเป็นเรื่องของธนาคารขยะ
นางเยาวลักษณ์ปราภัยผู้ใหญ่บ้านน้ำคำนะคะ

สร้างงานสร้างรายได้ช่วยลดมลพิษในชุมชนได้ด้วยนะคะ
โดยการบริหารจัดการชุมชนก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันค่ะ

ในแต่ละวันจะมีชาวบ้านทั้งถือทั้งแบกแล้วก็ใส่รถเข็นมา ครับ
แต่ว่าก่อนมาคัดแยกแล้วด้วยนะคะ
กระดาษขวดแก้วขวดพลาสติกต่าง

เอามาแล้วนะคะก็นำมาให้เจ้าหน้าที่ช่างก่อน

พอได้ราคาแล้วก็จ่ายเงินแต่เงินไม่ได้เอาไปเลยนะ
เอาเงินเข้าบัญชีของแต่ละคนที่ได้เปิดบัญชีไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งนางทัศนีประทุมหนึ่งในสมาชิกขยะ
ธนาคารขยะบ้านน้ำคำบอกว่า
เป็นสมาชิกตั้งแต่เริ่มต้นโครงการเลยนะ
บอกว่าเป็นโครงการที่ดีนำขยะไปขายต่อเนื่องเลย

อยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต่อยอดโครงการนี้ถ้ามีทุกชุมชนคงดีมากๆ
ด้านผู้ใหญ่บ้านน้ำคำก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าได้รับความร่วมมือจากชุมชนหมู่ที่แปด

หมู่บ้านอื่นก็มาร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะด้วยนะคะ

กรรมการจะตีเป็นตัวเงินลงสมุดฝากไว้เป็นหลักฐาน

ครบสองปีจะคืนเงินฝากพร้อมดอกเบี้ย
โอ้โหมีดอกเบี้ยให้ด้วย นะคะ โอ้ดี จังครับ
หลังจากมีธนาคารขยะภายในหมู่บ้าน
ทำให้ปัญหาขยะและมลพิษลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ